เอาคุณผู้ชมคะมาถึงเรื่องนี้ค่ะ
สาวคนนี้เธอบอกว่าเธอมาร้องเรียนหน่อย
เพราะว่าผู้ชายคนนี้เพิ่งรู้จักกันได้ไม่นาน
เอาอีกแล้วรู้จักผ่านโซเชียล

ไม่ให้เธอกลับแถมถูกทำร้ายร่างกายด้วย
มีคลิปจังหวะที่กำลังถกเถียงกัน

คืออันนี้มันเป็นกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมค่ะ
อยู่ที่บริเวณหน้าบ้าน

อีกคนนึงก็คือในพีนามสมมุติค่ะ

เรื่องทุบใครจะรับผิดชอบอย่างนั้นอย่างนี้
สักพักหนึ่งเสียงเงียบไปนะคะ บันทึกภาพเอาไว้ได้ในช่วงเวลา
สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีของวันที่หกพฤศจิกายน นางสาวเอนามสมมุตินะคะ
อายุสามสิบแปดปีเธอไปแจ้งความที่สภ.บ้านเอื้อมค่ะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง เธอบอกว่าเธอถูกในพีนามสมมุติ
ผู้ชายคนนี้แหละเพิ่งรู้จักกันผ่านทางเฟซบุ๊ก
หลอกบอกให้เธอไปหา พอเธอไปหาปุ๊บโอ้โหคราวนี้ไม่ให้เธอออกไปไหนเลยค่ะ
สามวันติดต่อที่บ้านก็ไม่ได้แล้วก็ยังถูกทำร้ายร่างกาย
ถูกทำลายทรัพย์สินด้วย ถามว่าหนีออกมายังไง
อาศัยจังหวะตอนที่ในพีผู้ชายหลับเลยหนีออกมาขอความช่วยเหลือค่ะ
แล้วก็ชี้ให้ดูร่องรอยที่เกิดขึ้นที่บริเวณกระจกหน้ารถของเธอนะคะ
ให้การกับตำรวจเกือบสี่ชั่วโมงเลยค่ะ รถคันนี้เนี่ยแหละค่ะ
ที่ถูกทุบจนแตกเลยแถมยังมีรอยเท้าด้วยนะ
รอยเท้าของฝ่ายชายที่กระโดดถีบประตูรถของเธอค่ะ โทรศัพท์มือถือกุญแจรถ
โอ้โหสภาพไม่เหลือแตกเสียหายหมดเลยค่ะ
เธอเล่าแบบนี้ว่าย้อนกลับไปห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา ในพีเนี่ยคุยแล้วก็ชวน
บอกให้ไปเที่ยวงานวัดในอำเภอเมืองค่ะ อ้างว่าเดี๋ยวจะเอารถไปทำเครื่องเสียงนะ
เดี๋ยวเที่ยวเสร็จนะเดี๋ยวกลับมากลับมาอยู่ด้วยกัน
รุ่งขึ้นกลายเป็นว่าไม่ยอมให้เธอกลับบ้านเลยนะคะหลังจากวันที่ห้าต่อมาวันที่หก
ตอนนั้นเธอบอกว่าโอ้ต้องกลับบ้านแล้วยืนยันยังไงก็ต้องกลับบ้านเดี๋ยวที่บ้านเป็นห่วง
ในพีโมโหเอาท่อนเหล็กไปทุบกระจกหน้ารถเธอแถมหันมาบีบคอเธอด้วยค่ะ
เพราะนี่พี่เห็นเลยเอาโทรศัพท์เธอมาปลาทิ้งจนแตก
แล้วขู่เธอแบบนี้ว่าถ้าเกิดว่าจะหนีนะเดี๋ยวจะยิงทิ้งเลยนะเพราะมีปืน
ญาติในพีเองนะคะในพีก็ไม่ยอมให้คุยกับทางญาติ
ญาติของในพีก็ไม่มีใครกล้าช่วยค่ะ
เพราะบอกว่าในพีชอบอารวาสแบบนี้หลายคนก็กลัว
จนกระทั่งวันที่เจ็ดพฤศจิกายนค่ะวันต่อมา
บอกแบบนี้บอกว่าบอกกับเธอว่าเดี๋ยวจะซ่อมรถให้นะ

แต่ขู่เธอด้วยว่าถ้าเกิดว่าลงจากรถแล้วพยายามหนี
เดี๋ยวจะขับรถชนเสาไฟฟ้าให้ตายกันทั้งคู่ไปเลย
หลังจากนั้นก็พาไปซื้อตั๋วค่ะ
ซื้อตั๋วรถเพื่อจะไปจังหวัดตาก
เธอเนี่ยกลัวมากเลยนะคะร้องขอชีวิต
สุดท้ายเธอบอกว่าเธอแกล้งหลับหลับไปจนถึงห้าทุ่มกว่า
อาศัยช่วงที่ในพีเนี่ยหลับแล้วเธอก็เลยขับรถหนีออกมา
เงินติดตัวแทบไม่มีมีอยู่แค่สี่สิบบาทเท่านั้น

จอดรถที่บ้านเพื่อนยืมรถมอเตอร์ไซค์ของบ้านเพื่อนนั่นแหละ
แล้วก็เลยขี่มอเตอร์ไซคันนั้นไปหาแม่
บอกให้แม่แจ้งตำรวจค่ะ มันหนีไม่ได้

เธอบอกว่าเธอภาวะเธอร้องไห้ทุกวันด้วย
เรื่องนี้ ช่วงบ่ายผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปดูที่บ้านในพีกันหน่อยค่ะ ไปที่ในตำบลบ้านเอื้อมเนี่ยแหละค่ะ
ไปดูเรื่องที่เกิดขึ้นถามชาวบ้านแถวนั้นว่าเป็นยังไงปรากฏว่าเราก็ไม่ได้เจอในพีหรอกนะ
เพราะเขาไม่อยู่บ้านชาวบ้านแถวนั้นบอกแบบนี้ในพีคนนี้มาพาผู้หญิงมาที่บ้านอะ
ซ้ำหน้ากันเลยแต่บางคนเขาไหวตัวทันนะไม่กี่วันมาเนี้ย
เอาจริงก่อนหน้านี้มีผู้หญิงคนนึงนะขับรถเก๋งสีขาวมาหา
แต่เหมือนกับว่าพอเธอมาเสร็จเห็นสภาพบ้านไหวตัวทันก็เลยหนีไปก่อน
จนกระทั่งนางเสาเอคนนี้แหละค่ะที่บาดเจ็บเนี่ย
ขับรถเก๋งสีดำมามามาตอนกลางคืนแล้วก็เลยมากลายเป็นว่ามีเรื่องมีราวการถูกทุบรถ
เป็นลักษณะคนหน้าตาดีคารมดีแต่ว่ามีปัญหาเรื่องของอารมณ์ร้อนค่ะ แล้วคือที่ลุงเห็นเนี่ยผู้หญิงมากี่คนละ มันแบบหน้า เยอะไหมอะ เกินสิบไหม อ่า คนมัน ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วครับ มันมาใจว่าคนนี้คนเดียวไม่ถึง
ไปอยู่ซนก็อยู่บ่ได้ ไปเนี่ยเปิ้นต้องอ้างว่า จะมาขายที่ดินเอาไปขอเฒ่าแก่ไปขอยาลีสปะสเปด ล่าสุดคุณผู้ชมคะตำรวจเนี่ยก็ไปที่บ้านในพีด้วยแต่ก็เหมือนที่ผู้สื่อข่าวของเราไปเลยไม่เจอตัวแต่ว่าเดี๋ยวจะต้องมีการออกหมายเรียกนะคะให้ตัวในพีคนเนี้ยมา
ให้ปากคำกันหน่อยสอบสวนข้อที่จริงว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ไปทำร้ายเขาจริงทุบรถเขาจริงหรือเปล่านะคะ อ่าท่านผู้ชมครับ